ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนโสดจะสะดุดตาสะดุดใจคนที่อ่อนวัยกว่าหลายปี
ให้ได้ชื่นมื้นชื่นใจคนมีครอบครัวจะได้เดินทางพักผ่อนท่องเที่ยว
พร้อมหน้ามีความสุข สุขภาพมีโอกาสสูงจะเจ็บไข้ได้ป่วย
หลอดลมทางเดินหายใจภูมิแพ้หลงลืมทำให้เจรจาพลาดพลั้ง
ไม่มีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ การเงินมีรายจ่ายมากทั้งรายจ่ายจรรายจ่ายพิเศษ
ต้องจัดการเงินให้ดีเพราะรายรับเข้ามาตามปกติเท่านั้น
การงานจะมีความล่าช้าคาดเคลื่อนมีปัญหายืดเยื้อระวังเรื่องเอกสาร
ระวังคำพูดที่ผู้ใหญ่อาจตีความผิด เข้าใจผิดจนมีปัญหายุ่งยาก ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุ